แม่ก็แปลกใจตรงที่ว่าทำไมต้องซุกไว้
อันนี้เป็นพื้นที่สวนของแม่เลยไหมหรือของใคร

อยู่เขาจะแถมมาแค่รถรถตัว รถคันนึงจะแถมมาตัวหนึ่งอ๋อ

เออเราได้มาจากไหนยังไงบ้างคะแม่
ได้จากการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถไถหรือไม่ก็
มันน่าจะเป็นอยู่คืออยู่ในกระบวนการรถไถนั่นแหละ
อาจจะแบบว่าเราจ่ายงวดหรือว่าเปลี่ยนน้ำมันต่างๆ

แบบลักษณะสีแบบนี้เยอะไหมครับแม่?

อยู่ เฉพาะบ้านที่มีรถไถค่ะ

ตอนนี้แม่คุณคุณแม่ว่าเสื้ออยู่บ้านไหมตอนนี้
อยู่นะ ก็ยังอยู่ อืม

พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของใครอะไร

ตรงที่ว่าทำไมต้องซุกไว้ อืม อันนี้เป็นพื้นที่สวนของแม่เลยไหมหรือของใคร เป็นของชาวบ้าน
อันนี้เป็นพื้นที่สวดของแม่ไหม

ไหมคะแม่ อืมไม่รู้เหมือนกันนะ อืม เท่าที่

อย่างแน่ใช่ไหม ค่ะ ถ้าเราจะทิ้งผ้า
หรือทิ้งอะไรสักอย่างมันไม่น่าจะต้องซุกไว้แบบนี้

มันก็น่าสงสัยนะ อืมทันที

คุ้นไหมครับว่าเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อของใครอะไรยังไง

คุ้นๆอยู่นะ มันเป็นเสื้อคูโบต้า อืม

สัญลักษณ์มัน มันสีมันมี อืม
คนที่ใส่เฉพาะบ้านที่มีรถไถ
เคยไหม มันก็จำไม่ได้นะ
อืมอืม อืม โอเคครับ ก็คงจะมี แปลกใจนะฮะ แปลกใจ
ห้วยนี้มันก็ติดเชื่อมต่อขึ้นไปบนเขาได้เพราะว่าน้ำมันไหลลงมา
แปลว่าถ้าสมมติว่าเดินลงมาจากภูเหล็กไฟสามารถมาทะลุทางนี้ได้ไหมคะ
ก็ทะลุได้ไปทั่วหมดเลย ข้าม แต่ต้องข้ามถนนถนนเนี่ย ข้ามถนน อ๋อ
ก็คือยังไงก็ถ้าสมมติมีการข้ามถนนต้องมีคนเห็น ใช่
อยากให้ผู้ใหญ่ยืนยันนิดนึงเสื้อที่พาดตรงนี้จริง ๆ แล้วดูลักษณะมันเหมือน
ผิดปกติของวิถีชาวบ้านทั่วไปไหมคะอ่า ครับครับ อืม รู้สึกว่ามันจะมีแค่สอง ชิ้น ไม่ใช่ฮะ อันนี้ชาว บ้านได้แจ้งด้วยไหมครับ อืมมันจะ มีเศษผ้าสีขาวๆด้วย อาจ ไม่ครับ อาจจะม้วนอยู่ด้วยกัน อืมมันอยู่แยก อ๋อมันมัน มันห่างกัน สี่ประมาณสามสี่เมตรนะตรงตรงขอนไม้ตรงเนี้ยอันนี้ชาวบ้าน อ๋อ
รับแจ้งไหม เขาแจ้งแค่เสื้อสีส้มใช่ไหม ไม่